ถูกฆ่าฝังดินคุณ
แล้วก็เหมือนมัดมือมัดเท้าอะไรแบบนี้นะฮะ

พุ่งเป้าไปที่แรงงานต่างด้าว

ผู้ชายคนนี้อาจจะไปรู้ความลับอะไรบางอย่าง

ตำรวจสามารถควบคุมตัว
ขบวนการฆ่าได้แล้วนะคุณนะ
จับได้แล้วสามคนหลบหนีไปสองคน

แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายแต่ละคนเนี่ย

ลงพื้นที่สพทุ่งลุงจังหวัดสงขลา

นอกจากคดีฆ่าอำพรางศพแล้วนะ
มันยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงานผิดกฎหมายด้วยนะครับ

ก็แถลงเกี่ยวกับเรื่องของคดีนี้
บอกว่ากลุ่มชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมือง

ก่อเหตุฆ่าฝังดินนายหมัดดนบินสันอายุ สี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นลูกจ้างของผู้รับเหมางานของการไฟฟ้า
เหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด พฤษภาคมในวันพบศพนะครับ
หลังตำรวจชุดสืบสวนภาคเก้าชุดสืบสวนสพทุ่งลุง
แล้วก็ของตำรวจภูทรสงขลาเนี่ยนะฮะ
ได้ลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐาน

ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
จับภาพได้หลายมุมจริง

ส่วนผู้ก่อเหตุอีกสามคนอยู่ระหว่างการสืบสวน

ตำรวจตามจับได้แล้วสามคน
ก็คือนายโกมองอายุ ยี่สิบห้า ปี
นายซานเออายุสามสิบสองปี
แล้วก็นายชิดโกโก้อายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ
แล้วก็ยึดรถกระบะอีกสี่คัน

ส่วนอีกสองคนในห้าคนยังหลบหนี
ก็คือนายเมียนวินอายุสามสิบสองปี
แล้วก็นายอัลกูวินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
สอบปากคำผู้ต้องหาที่จับได้สามคน
ให้การบอกว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม

พร้อมบุคคลต่างด้าวหนึ่งร้อยเก้าคนนะคุณนะ
หลบหนีเข้าเมืองมาพักในป่าตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละฮะ
ช่วงบ่ายวันเดียวกันเอ้าผู้ตายเนี่ย
เข้ามาตรงจุดที่มีการซ่อนตัวกันอยู่ร้อยกว่าคน
พร้อมกับนำอาวุธปืนและอาวุธมีดมาข่มขู่
เพื่อเรียกเอาเงินจากพวกเขา

กับพยายามนำตัวหญิงต่างด้าวชาวเมียนมาคนหนึ่ง
จะเอาไปด้วยพวกเขาก็เลยช่วยฮะ
แล้วก็เข้าไปจับตัวผู้ตายเอาไว้
รุมทำร้ายด้วยการใช้ไม้ทุบตีผู้ตาย

ซึ่งต่อมานะฮะนายหน้าก็จัดรถกระบะ
ซึ่งขับโดยนายชิดโกโก้เพื่อนชาวเมียนมาทั้งหมดเนี่ย
ไปพักไว้ที่บ้านเช่าอีกแห่งหนึ่ง
จำได้ไหมฮะที่ตำรวจไปบุคคลบ้านเช่าตรงนี้

พบแรงงานต่างด้าวเต็มไปหมดเลย
บ้านเช่าในพื้นที่หมู่แปดตำบลบ้านพรุนะฮะ

พวกเขาก็ย้อนกลับไปที่เกิดเหตุนะคุณ
เพื่อไปไหนไปขุดหลุม
และนำศพของผู้ตายไปฝังไว้อำพลางคดี

เพราะตอนแรกผู้ตายเขาโดนรุมใช่ไหม
รุมทำร้ายจนตายก็ทิ้งศพไว้แบบนี้
ตอนคืนกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ก่อเหตุก็ย่องไป

แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ของผู้ตายเข็นไปทิ้งที่สระน้ำ
แล้วก็กลับไปซ่อนตัวที่บ้านเช่าครับ
คดีนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์บอกว่ายังไม่จบนะ
เจ้าหน้าที่ยังคงต้องติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาอีกสองคน

ส่วนอีกสามคนก็ต้องดูพฤติการสืบสวนเพื่อการยืนยันตัวตนต่อไปนะฮะ